คุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดลำปางเมื่อสักครู่นี้รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนไหมคะ
เพราะว่ามีรายงานเข้ามาค่ะว่าประชาชนแจ้งว่าบ้านเนี่ยสั่น
ครับ ทีเนี้ยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานต่อมานะคะ
ว่าเกิดแผ่นดินไหวในขนาด สองจุดห้า ลึก ห้า กิโลเมตรที่อำเภอบ้านทะ
สักเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีที่ผ่านมานี้เองอะนะคะอะเดี๋ยวรอ
หลังจากนี้ต่อไปว่าจะมีรายงานสถานการณ์เข้ามาอย่างไร
คุณผู้ชมรับรู้ได้ไหมถึงแรงสั่นสะเทือนแล้วเกิดความเสียหายอะไรอย่างไรหรือไม่
แต่ขนาดไม่เยอะนะขนาดของแผ่นดินไหว สองจุดห้า
ลึกลงไปห้ากิโลนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวหน่วยงานก็คงต้องเร่งสำรวจนะฮะ
เรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นหรือเปล่า